รูปภาพของดีเจเพชจ้าพร้อมกับโพสต์ข้อความนะคะ
ที่หลายคนคาดเดากันว่ารักนี้จะไปไม่รอดซะแล้ว
และก็ตามมาด้วยข้อความแสดงการยอมรับผิดจากฝ่ายชายนะคะ

นิวเคลียร์นะคะก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้
กับสื่อมวลชนให้เราได้ทราบถึงสาเหตุของการรักร้าวค่ะ
ถ้าสังเกตเวลานิวไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนหรือรายการอะไรนิวก็จะบอก
สองเรื่องคือไม่โกหกกับเรื่องผู้หญิง

รักสิมันหกปีอะ
แต่ว่าเรื่องนี้ยิ่งรักมากพอเจอเรื่องแบบนี้มันยิ่งเจ็บมากไง
กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลให้หลายคนตกอกตกใจ
ว่าคู่หวานของวงการอย่างนิวเคลียร์หันศา
กับดีเจเพชรจ้าจะส่อแววรักขมซะแล้ว
หลังจากที่มีคนตาดีสังเกตเห็นในไอจีของเธอ

ยังโพสต์ภาพข้อความก้าวต่อไปให้ได้
ฝากหวานใจเพลย์บอยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
พร้อมเดินหน้าง้อแฟนสาวอย่างต่อเนื่อง
และล่าสุดเมื่อช่วงเช้าในวันนี้งานบวงสวงละครที่มีสาวนิวเคลียร์ร่วมแสดง
ดีเจเพชรจ้าก็ได้ส่งลูกโป่งรูปหัวใจ พร้อมข้อความขอโทษแฟนสาวไปเซอร์ไพรส์ถึงที่
โดยนิวเคลียร์ยอมเปิดใจผ่านสื่อเป็นครั้งแรก
หลังเกิดประเด็นรักร้าวว่าเธอเป็นฝ่ายบอกเลิกเพชรจ้า
เนื่องจากรับไม่ได้ที่แฟนนุ่มไปยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอลจนขาดสติ
ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอไม่ชอบและเคยตักเตือนไปแล้ว
พร้อมกับโบ้ยให้ไปถามฝ่ายชายน่าจะดีกว่า
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องผู้หญิงอย่างแน่นอน
อนชาวเน็ตอย่าโยงและหยุดตำหนิบุคคลที่สาม
ส่วนที่ดีเจเพชรจ้ายังคงเดินหน้าง้อเต็มที่นั้น
เธอก็รับทราบแต่เลือกที่จะตัดการติดต่อ
รับยังรักและรู้สึกเสียดายเวลาที่คบหามายาวนานเกือบหกปี
รวมถึงอีกไม่นานก็มีแพลนจะแต่งงานกันแล้วด้วย

พยายามค่ะแต่นิวก็บล็อกไลน์แล้วก็ไม่ได้รับโทรศัพท์เขาเลย
คือมันเป็นเรื่องที่ แรงสำหรับเรา

แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมเหมือนแบบเขาก็อยากจะขอโอกาสอะไรอย่างนี้
แต่คืออนาคตหนูก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
แต่นะตอนนี้ นิวไม่โอเค

โอเคอาจจะไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่เขาไปมีอะไรกับคนอื่น
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ผู้หญิงหลายคนก็รับไม่ได้เหมือนกัน
มันมีเรื่องของแอลกอฮอลเข้ามาเกี่ยว
คือ พูดเลยว่าแอลกอฮอลมันก็ทำให้คนชนคนตายได้
ว่าขาดสติทำอะไรก็ได้แล้วเขาอะ

ก็คือมันใกล้จะแต่งงานแล้วอะ

เขาก็เสียใจเพราะว่าเขารักพี่เพชรจ้ามากครอบครัว
ตอนนี้มันยังเจอหน้ายังเจอไม่ได้ ยังไม่อยากจะคุยอะ